นะคะเพราะว่าเจอดราม่ากับตัวเองอย่างจัง
ฐานบุกรุกจับสัตว์น้ำในเขตห่วงห้ามทะเลชุมพร
แม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะออกมาขอโทษแล้วก็ชี้แจงว่า
ล่าสุดค่ะพี่บุ๋มปนัดดาในฐานะคนที่ช่วยเหลือสังคม

ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย

เขาอาจจะไม่รู้จริงก็ได้

แบบคนชอบตกปลาก็คงจะชอบไปไหนที่ปลามันชุกชุม
แล้วปลามันชุกชุมก็ต้องอยู่ในเขตอุทยานนะฮะ
เพียงแต่ว่ามันก็คงเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขา
ถ้าเราช่วยกันเป็นหูเป็นตาเราอาจจะบอกเขาได้เร็วกว่านี้
และบอกคนอื่นได้เร็วกว่านี้ว่าพื้นที่ไหนเป็นอะไรยังไง
และพื้นที่อื่นเนี่ยควรจะมีการดูแลปกป้องกันยังไง
ก็ให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงถือว่าเป็นบทเรียนให้กับสังคม

มีโทษทั้งจำทั้งปรับโทษปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
ส่วนโทษจำคุกไม่เกินห้าปีนะคะ
ซึ่งตำรวจคาดว่าไม่เกินเจ็ดวันจะสามารถออกหมายเรียกได้
ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีใครมาแสดงตัวหรือว่าติดต่อมาที่พนักงานสอบสวนแต่อย่างใดนะคะ

แต่ก็ต้องบอกไว้เลยว่าอย่างที่พี่บุ๋มบอกไปว่าบางทีก็อาจจะไม่รู้จริงแหละนะคะ